เกิดขึ้นกับรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ
ไปชนกับรถบรรทุกสารเคมี

เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บหลายคน
นี่ก็คือสภาพของรถที่ถูกชน
บนถนนทางบายพาสายเจ็ดตอนที่๒
บริเวณสะพานสวนผีเสื้อฝั่งขาเข้าพัทยา
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ฟังทั้งสองฝั่งในการเล่าเหตุการณ์ให้ฟังฮะ
คนขับรถทัวร์ก่อนนะครับเขาเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงบ้าง
ก็พอดีข้างหน้าเขาก็เริ่มเบรกกัน
ก็ชะลอเริ่มเบรกก็ยังไม่ถึงก็หยุดดีแล้ว

ลูกทัวร์เป็นพวกชาติไหนครับ เกาหลี จะไปไหนครับ เกาหลี จะไปไหนครับพี่ จะไปพัทยาครับ อ่ารับมาจากกรุงเทพ เรารับมาจากไหน แล้วบาดเจ็บทั้งหมด

ส่วนคนขับรถบรรทุกสารเคมีก็คือ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเพราะว่ารถทัวร์หักหลบอะไรบางอย่าง
แล้วก็เหยียบเบรกกระทันหันเป็นเหตุให้ตัวเองเบรกไม่ทัน
เพราะว่ารถของตัวเองก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ก็เลยพุ่งชนท้ายรถทัวร์อย่างจังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
แล้วก็บอกที่เป็นเหตุการณ์หวาดเสียวเพราะว่านี่วัตถุอันตร
เราไม่รู้ว่าคำว่าอันตรายนี่คือสารอะไรอยู่ข้างในค่ะ
แล้วมันมาคันใหญ่ด้วยแล้วเกิดเหตุระหว่างรถใหญ่กับรถใหญ่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็เข้าเก็บหลักฐานแล้วก็เรียกผู้เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำ
แล้วก็หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนน